ลินจีลินจี
ขึ้นเวทีหมอลำกันไปเลยเด้อค่ะเด้อ
บอกได้คำเดียวว่าทั้งม่วนทั้งร้อยนะคะ
นุ้ยสุวีนาคุณผู้ชมขาสาวนาห่วงแฟนเนี่ย
เอาเพลงนี้ขึ้นไปร้องบนเวทีหมอลำด้วย
จะเป็นยังไงไปชมบรรยากาศจ้า
ผักน้อยไอ้ลูกน้อยน้อยเอ๊ะเขาเรียกอะไรเว้ย
เว้ยอ้อลิ้นจีลิ้นจี ลิ้นจีลิ้นจี
อย่าลืมนะพี่ซื้อลิ้นจี่มาสิบกิโล เอ๊ะมันหลูอะไรเว้ยอ๋อลินจี ลินจี ฟังจบอยาก อุ้ยน่ารัก
ลิ้นจี่ขึ้นมาเลยคุณผู้ชมค่ะนี่คือเพลงที่ร้องกันจนติดหูนะชื่อ

ว่าสาวนาห่วงแฟนแต่ด้วยความว่า
เพลงนี้ของพี่นุ้ยสุวีนาว่าเพลงลินจี้ลินจี้ นะคะและความดัง ไม่ใช่ลิ้นจี่ด้วยนะ

เปิดใจถึงความรู้สึกส่งมาให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐด้วยบอกว่าตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าอะไร เป็น ครั้งแรกในชีวิตนักร้องตลอด สิบสี่ ปี โอ้สวย จังพี่นุ้ย

ได้เคยมีโอกาสขึ้นเวทีหมอลำกับเขาครั้งแรกค่ะ

ประทับใจแฟนหมอลำมากเลยค่ะ

ดีใจมากที่ได้มาร้องลิ้นจี่ให้พี่ฟังนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่ทำให้นุ้ยได้ ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ในวันนี้

ก็ขอบคุณเพลงลิ้นจี่ที่ทำให้นุ้ยได้มาร่วมในคณะ หมอลำขอบคุณมากมากเลยค่ะ